ต้องส่งกำลังใจมาก ๆ เลยนะ คุณฟักกลิ้งฮีโร่นะคะ
ฮิปพอปแรปเปอร์ของเราเนี่ยแหละพี่ก๊อฟนะคะคุณพลาดท่าซะแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือแสดงบนเวทีเนี่ยเต็มที่ไปหน่อยค่ะก็เลยเกิดอาการบาดเจ็บค่ะ
จนหายปลาร้าหักค่ะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วแหละ
แล้วก็นอกจากไขปลาร้าหักแล้วนะคะกระดูกซี่โครงค่ะยังร้าวด้วย
ตอนนี้ผ่านมาเดือนหนึ่งเต็มแล้วนะเจ้าตัวค่ะเผยว่าต้องรักษาตัวด้วยการทำกายภาพบำบัดมาโดยตลอดเลย
ซึ่งต่อไปนี้คงต้องระวังเรื่องการออกแอคชั่นเวทีให้มากขึ้น
ส่วนพักหลังที่น้องชูใจลูกสาววัยสามขวบกว่าค่ะ
มีอาการป่วยบ่อยนะคะคุณพ่อบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ติดจากเพื่อนที่โรงเรียนมาค่ะ
ดีขึ้นเยอะครับนี่ก็น่าจะหายเกือบเป็นปกติเหลือแต่ไปกายภาพบำบัดอีกนิดนึงเดี๋ยวก็ชูมือขึ้นได้ละตอนนี้ก็ไม่ค่อยเจ็บแล้วครับ

โอ้โหลำบากครับลำบากแต่ก็ดีครับมีภรรยามีเพื่อนคอยช่วยเหลือนะฮะ
จากนั้นไปก็คราวนี้เวลาจะขึ้นลงเวทีเราก็ถอดแว่นตาดำก่อน ไม่เสียวเลย
เพราะว่าตอนนั้นคือเราใส่แว่น ใช่เราจะไม่เห็นเองเราซุ่มซ่ามเองนะครับ
ตอนนี้ก็นัดให้ไปทำกายภาพอย่างเดียวครับ
ก็น่าจะเดือนสองเดือนน่าจะดีขึ้นครับ
ตอนนี้ลูกป่วยบ่อยนะเพราะว่าเริ่มเข้าโรงเรียนก็จะติด
ติดหวัดติดอะไรมาอะไรอย่างนี้มาบ้างแต่ก็เดี๋ยวก็คงปรับตัวได้ครับ
หายเร็วด้วยละกันนะคะแต่ว่าเริ่มได้ห้ามไม่ได้จริง
เวทีนะอารมณ์มันไปฟีลิ่งมันมานะคะ
อย่าบอกว่ากระโดดรถเต้นมากนะคะพี่

เอาเป็นกำลังใจให้พี่ก๊อฟแล้วกันนะคะ